มวยคู่ที่ห้าของเรานะครับฝ่ายแดงซันเดย์ชายใหญ่มวยไทย
ชื่อจักรพันธ์คุ้มสุพรรณอายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่
ชกมาแล้ว ห้าสิบหก ครั้งชนะ สี่สิบ ครั้งแพ้ สิบหก ครั้ง
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับ วันพเด็จปธนพล ชื่อธีรศักดิ์ลำเทียนเมฆ
อายุ สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดตรัง ชกมาแล้ว สี่สิบเก้า ครั้งช
ครั้ง แพ้ สิบแปด ครั้งครับ
คู่นี้นี่โอ้โหพิกัด หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับ
พูดไม่ออกเลยพี่ชายยังช็อกคู่ที่แล้วไม่หาย

โอ้โห หัวแข้งขวาใช้เวลาไปสองนาทีแปดวินาที ครับ เอ อ
เดี๋ยวคู่นี้ดูกันต่อครับบนเวทีเลยครับ
อะคู่ที่ห้าแล้วท่านผู้ชมครับสี่คู่นะครับ
ฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วชนะคะแนนเก้าหมื่นสกสุไหงยิม
เพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้วชนะคะแนนภูทอกต่อสุรัตน์

นี่เสียช่วงนิดนึงซันเดย์นะหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ชกเยอะกระดูกแข็งโป๊กนะครับ
เป็นมือขวาด้วยกันทั้งคู่ด้วย
ฝ่ายน้ำเงินวันพระเด็จปธนพล
ขวาเตะ นี่ นำแข้งขวาเป็นไม้ใบเบิกทางขยับเดินเลยนะครับ

ยืนมวยแบบมั่นใจด้วยดีแดงขยับขยับเนี่ยดูมั่นใจเลยนะ
ซ้ายสลับขวาขวาสลับซ้ายไปเรื่อยนะครับ
ซันเดย์แดงเหมือนได้หนัก
เด็กจากเชียงใหม่มาเดินทางมาไกลมากนะ
ก็คงจะมาด้วยด้วยเครื่องบินนะนะ
ผีมันต้องเตะแบบภาษากำเมืองแล้ว
แข้งขวาต้องเตะแบบกำเมืองแล้ว
เปรี้ยงขยับฮุกด้วยซ้ายแล้วตามด้วยขวาหนึ่ง สอง
นี่ตั้งใจทรงมวยแบบเดินแบบนี้ตั้งใจเอาไม่ครบยกเลยนะแดงนะซันเดย์นะ

ซ้ายคอยยับซ้ายคอยยับไล่ไปที่มุมตัดพื้นที่ให้แคบ
ออกไม่ออกยึกยึกยึกแล้วต้องออกอาวุธเจอแข้งขวาติดบัง
ยังรอยังรับอยู่นะครับวันพระเด็จ
ยืนใกล้ๆเลยนะครับเกมของทางด้านซันเดย์
เปี้ยงครับฮุกซ้ายลงล่างเจอศูนย์ด้วยหมัดขวาหงายเหมือนกันนะครับ
ดูตั้งใจมากเลยนะครับซันเดย์ หมัดเป็นหมัดตีนเป็นตีนเลยนะครับ
เน้นเลยเน้นทุกลูกเน้นทุกดอก
ดูเกมมาถึงคู่นี้แล้วเนี่ยมันน่าจะตื่นเต้นนะ คุณผู้ชมอืม
แต่ถ้าเก็บน้ำเงินไม่ได้แล้วก็ยุ่งเลยนะครับซันเดย์
วันประเด็จนี่มีตีนขวานี่ใช้ได้เลย
ดูแล้วคงจะมีความมั่นใจสูงแล้วนะ นี่ซันเดย์ อืม

ยกที่หนึ่ง
กฝ่ายแดงครับซันเดย์ครับ
เดินเป็นฝ่ายขยับเข้าหาเลยต่อยหมัดซ้ายขวา
ทางด้านวันประเด็จนี่ต่อยหมัดสวนครับหวดแข้งขวาคืน

ครับตามหลังมาวันอาทิตย์นะครับ นี่มาวันเสาร์ เออ

วันนี้ได้ดูกันกี่คู่พี่ชัยห้าคู่เลยนะเอาตามต่อบนเวทีครับ
เปิดเกมต่อเหมือนเดิมครับซันเดย์ชายใหญ่มวยไทย
แดงนะครับน้ำเงินวันประเด็จปธนพล
รอโต้จังหวะสองยกแรกนี่
การเน้นเอาน็อกเอานับเลยนะครับแดง
เล่นอาวุธหนักไว้ก่อนเลยมาด้วยความมั่นใจเลยนะครับ
น้ำเงินนี่โต้ นานโต้ทีแต่โต้แล้วสวยด้วยนะครับ
โต้เอาน้ำเอาเนื้อเลยโต้จังหวะสอง

คะแนนมันเหมือนกันหมดอะ อ่าโอ้โหแข้ง ขวาลงนี้เต็มเต็มลำตัวจะมาดึงดึงหย่อนหย่อนไม่เอานะ อืม
ยังยังนิ่งอยู่อะน้ำเงินวันประเด็จ
แสดงดูดิสีหน้าแววตานี่ตั้งใจกัน

หน้าตาผิวพรรณคนเหนือ

ตัดล่างพยายามตัดล่างนะครับวันพระเด็จ
วงใน จับเค้นเน้นสวย
วัดกันที่ความแกร่งความแข็งแรงแล้วครับ เอาละครับเกมมาถึงตรงนี้
จะเบียดแล้ว น้ำเงิน
จังหวะสองอย่างเดียวนี่แล้วตีนหน้าทำได้ดีด้วย

แล้วแดงเดินเดินเข้าไปมีลูกหนักอย่างเดียว
แต่ออกแล้วติดบังนี่ยุ่งนะครับ

รอแล้วดักแทงซ้ายคอยแทงนะครับวันพเด็จ

แดงนี่ใส่ เตะเข้าไปติดบังเยอะ
ใช้ลูกค้ำเจอลูกค้ำจะไปไม่เป็นหรือเปล่า

แต่ว่ายังพยักหน้าเดินเข้าหา

ต่อยหมัดยังโค้งอยู่นะครับน้ำหนักหมัดนี่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
น้ำเงินตั้งหลักได้แล้วนี่พี่ป่า
มันถอยเออมัน รอ รอมันนิ่ง นิ่ง รอ
เดิน เข้ามาชน ตีนเลย หมัด ซ้ายคอยยับ

เคยรู้จักวันประเด็จศิษย์ครูหมายไหม?
โปรโมเตอร์ชื่อดังเลยนะคนนี้

ออกไม่ได้
รอเนี่ยรอแล้วออกตีนซ้ายแม่นด้วยครับวันพระเด็จ
หมดยกที่สอง
มวยคู่ที่ห้าครับผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สองครับ
โอ้โหทางด้านชายใหญ่ครับโทษครับทางด้านซันเดย์ครับ
เดินเข้าหาต่อยหมัดซ้ายขวาครับ

วันพระเดช รอจังหวะนะครับสับ จะสับศอกโต้ครับไม่โดน เออครับ
ถ้าโดนเนี่ยต้องหลับแน่นอน ครับ
ดูวันพระเด็จยังไม่ค่อยเผยไตมากนะพี่ ชัยนะเอาเดี๋ยวดูครับครับ

แต่ดูว่าเอาจริงแล้วจะเป็นยังไงครับจะร้ายบ้างหรือเปล่าครับ

ยกสามครับ ต้องเดินต่อเหมือนเดิมนะครับซันเดย์ชัยใหญ่มวยไทย
มีลูกหนักครับแต่ทรงมวยยังแข็งอยู่
น้ำเงินนี่พลิ้วกว่าเยอะเลยนะครับวันพันเด็ดปธนพล
น้ำเงินเดี๋ยวดูจับใน แดงนี่หนักอย่างเดียวนะ
วันประเด็จ ต่อยต่อยเหมือนไม่มีน้ำหนักนะ
เร่งเปิดเกมเลยนะครับซันเดย์ ต้องเปิดอะ
เห็นไอ้เจ้าหมอด้วงนี่เข้าไปที่มุมหลายคนเฮ้ยมวยหมอด้วงเหรอ
อบนะแฟนบอกเขาชอบ นี่ฝ่ายน้ำเงินนะพอธนพลก็
ลูกศิษย์หมอด้วงอะ แข้งขวาสาดไล่ไปที่มุมต่อยลำตัวต่อยลำตัว
ฮุกซ้ายหนึ่งสองแล้วตามด้วยเข่า มาเป็นชุดเหมือนกันนะ เนี่ย
ถ้าทำมันต้องแบบนี้เลยไงเพราะมีลูกหนักแล้วทำทำทำหยุดหยุดนี่แม่
น้ำเงินไม่กลัวถ้าชนชนเลยแบบนี้ครับซื้อพละกำลังซื้อร่างกายไว้ก่อน
อ้าวเจอหมัดออกอาการเหมือนกันนะ ออกอาการเหมือนกันนะวันพระเดช
เร่งต่อยเลยซันเดย์ วงในค้ำแล้วตีเด้งตีไปเรื่อยครับ
ต้องเปิดเกมต้องเดิน ไม่รอแล้วครับ รับแข้งโอ้โหแทงขวาเมนิ
สวยงาม โอ้เสียงเฮกันลั่นสนามเลยนะตอนนี้

เพราะช้านี่น้ำเงินเก็บกินหมดเลย

ตัวใครตัวมันประตูเล็กนิดเดียวออกทันเปล่า

แต่เจอเข้าไปออกอาการกันนะ อ่า

หน้าสะบัดหน้าหงายเลยเมื่อสักครู่

พอแดงมันได้หมัดลืมตีนได้ตีนลืมหมัดเรื่อย
แต่ว่ามันยังมันยังยืนหยัดอยู่ได้
มันยังกบเสียงเฮอยู่ไง

เจอท้องแม่โดนลำตัวมีสะดุ้งเล็กน้อย

ซันเดย์
เอาละอย่างนี้ต้องลุ้นกันสี่ห้าแล้วครับคุณผู้ชม
น้ำเงินอย่าหมดนะถ้าหมดนี่ถึงน็อกเลยนะ

จิ้มลำตัวมาหยุดเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
มัดขวาแข้งขวาแล้วเป็นอาวุธสำคัญของซันเดย์

มวยคู่ที่ห้าครับภาพช้าครับ
ยกสามครับที่ผ่านมาโอ้โหทางด้านซันเดย์นี่เร่งเครื่องเลย

ดูเดี๋ยวเข้าไปตัวงอเลย
เมื่อสักครู่นี้ฝรั่งยืนปรบมือเลยนะครับ
บรรยากาศในเวทีนี่คึกคักเลยนะพี่ชัยนะ

ทั้งคู่นี่ดวลกันแล้วแลกกัน
ใครจะอยู่ใครจะไปต้องติดตามแล้วกันตอนนี้ ครับ
จนหยดสุดท้ายจริงๆเลยนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
ยกสามวันประเด็จหนึ่งนาทีเต็มๆเลย
แล้วโดนแล้วมีสะดุ้งด้วยครับโดนลำตัว
ยกนี้ออกมามันต้องเอาแข้งออกมาคืนแล้ว
ลุ้นกันจนจบแล้วนะคุณผู้ชม
มายกสี่แล้วแต่ยังต้องเปิดเกมเหมือนเดิมนะซันเดย์
เจอแล้วมีอาการเหมือนกันนะวันพเด็จ
อ้าวลุ้นกันสนุกต่อครับคุณผู้ชม
ยกสี่แล้ว แข้งขวายังเตะแข้งซ้ายยังโอ้เจอขวาเต็มเต็ม
ดันแล้วแทงติดบัง เอาละครับอย่างนี้ เกม อืม ตก เวทีเลยแบบนี้
มันทำท่าจะเตะไม่ขึ้นเหมือนกันนะวันพระเด็จ

เนี่ยเตะไปติดบังหมดแล้วแต่แดงออกมานี่ตูมเข้าเลย

มีทั้งแข้งทั้งหมัดนะต่อยท้องต่อยหน้าต่อยไปเรื่อยขยันไปเรื่อยนะครับ

เพราะถ้ายืนคุยนี่แพ้น้ำเงินทันทีเลยนะ
โอ้โหเจอหมัดหน้าหงายหน้าแงน
อย่างนี้สนุกแล้วครับคุณผู้ชม
อะไรจะเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้
มีเวลาด้วยอีกหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับ พอสวน
รอสวนแข้งขวาหมัดมาหนึ่งสองแล้วตามด้วยแข้ง ใส่กันสนุกเลยนะครับคุณผู้ชม
นี่มันต้องแบบนี้มวยนะ

ต่อยท้องต่อยหน้ามีแข้งสลับ

โอ้สุดมันสุดมันครับคุณผู้ชม

มันมีก๊อกสองมาก่อนด้วยดิ มี

มันกว่าเยอะตีนขวา
มาจบด้วยตีนขวาทุกที

แล้วหัวใจโอ้เจอหมัดหน้าหงายหน้าสะบัดหน้า
สะบัดมาเป็นชุดแข้งมันก็เตะไปตลอดนะไอ้เจ้า
ซันเดย์ ยกแข้งไม่ขึ้นแล้วน้ำเงิน

ปลายยกปลายยกสี่ปลายยกสี่

เจอแข้งขวาโต้คืน สวยงาม โอ้ตีนขวาหยุดเลย

มันออกกันสนุกเลยนะคู่นี้นะ

เอาละปลายยกปลายยก
สำคัญมากครับในช่วงปลายยกเนี่ย

เจอหน้าหงายหน้าหงายเจอแข้งอีก

โดนแล้วอาการไม่ดีเท่าไหร่

ทางด้านซันเดย์ต่อยไม่หยุดเลยครับ

วันประเด็จก็พยายามโต้แข้งครับ

เสียดายมวยคู่นี้โอ้โหต่อยกันมันเหลือเกิน

แต่สัปดาห์หน้าเราก็ต้องไม่มีนะงดหนึ่งวันครับ
เนื่องจากวันสงกรานต์ครับผม
เอาเดี๋ยวดูครับคำถามเกิดเลยนะครับต่อยกันแบบนี้
น้ำเงินหมดไม่หมดแล้วแดงแซงได้ไม่ได้

เสาหน้าไม่มีสาดแข้งอะไปสาดน้ำนู่นแทนเลย ยกสุดท้ายแล้ว แม่เทพธรรมะบอกแดงอะชกให้มัน
แข็งแรงหน่อย น้ำเงินเนี่ยมันเจียนอยู่เจียนไปแดงอะมัน
เจ็บได้นะ ได้ลูกหนักด้วยน้ำเงิน เออยังมีตีนซ้ายมาช่วยได้เยอะเลยเนี่ย มันเดินตลอดนะ

มีแข้งขวามาเสริมสลับไปเรื่อย

เจอหมัดขวาวงในจับมา

มั่นใจทั้งสองฝ่าย

วงในจับเด้งเข่า

แต่ลูกแข็งแรงลูกขยันนี่อยู่ที่แดง

ที่ไม่เดินไม่ใช่อะไรนะกลัวกรรมการจะหลง

เหมือนเป็นการบ่งบอกกรรมการ

ใช่ กรรมการก็ไม่เร่งด้วย

หนึ่งนาทีครับขอบคุณฟอร์เรนเจอร์เกิดมาแกร่งนะครับ

ศึกยอดมวยไทยรัฐเป็นประจำทุกวันเสาร์
คู่นี้แม่ถ่ายมาเต็มเหยียดเลย

เตะไปเรื่อยทีมงานหมอด้วงไปยังไง อืม

ต้องให้ให้เกียรติกรรมการนะ

เดินมาตลอดนะ เออแดงมันเดินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลย นะ แล้วโดนแล้วมีอาการไง
เกมมาเสียหลักเองนะ เจอแข้งเจอแข้ง ต่างฝ่ายต่างแลกแข้งเตะขวาโต้คืนมันโต้ตลอด อ่าตอนนี้ไม่ต้องเข้าปีเล่นกองรั

มัน มันกลายเป็นคู่เบียดมาคู่นี้

ทั้งคู่นะชกสนุกไหม มันคืนได้ตลอดนะ
สูงมั่นใจสูง มันไม่ได้ต้องเปิดเกมต้องลงทุนนะ
แข้งขวาสาด เตะขวา
เจอหมัดเจอเข่า

จากที่ชูมือแล้วเนี่ยคงจะต้องลาท่านผู้ชมเลยนะครับ ทั้งพี่ปา
ชาญชัยโชติภูมิเจริญการผมอธิวัฒน์ด้วยประเสริฐสุข
ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้เอกชุมพรพร้อมทีมถ่ายทอดสดจากไทยรัฐทีวีนะครับ
เดี๋ยวรอผู้ชนะก่อนครับถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลย
งั้นเดี๋ยวแฟนมวยโมโห
ดูครับรับคะแนนทั้งสามด้านและผู้ชนะฝ่าย แดง อ้าว
ซันเดย์ชายใหญ่มวยไทยชนะคะแนนวันพัดเด็ดปธนพล
ไปเป็นคู่ปิดท้ายศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
เวลาหมดหมดเวลาครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ